มีคนหนึ่งที่ บอกว่าไม่เชื่อตั้งแต่เห็นตอนแรกเลยนะฮะ
ก็คือพี่หนุ่มกัญชัยครับท่านผู้ชมครับ
พี่หนุ่มกัญชัยนี่ฮะวันนี้ในรายการข่าวใส่ไข่
ทางไทยรัฐทีวีก่อนจะถึงรายการไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ย
พี่หนุ่มกัญชัยบอกพอเห็นบังแจ๊กเนี่ยที่ไลฟ์กับสสเต้กับทนายกฤษณะ
แล้วเอาผ้าสีขาวและลูกไม้ของคุณตังโมมาโชว์เนี่ย
พี่หนุ่มบอกเห็นแล้วผมไม่เชื่อเลย
ที่ไม่เชื่อเนี่ยเพราะมองแล้วมันไม่ใช่อย่างแน่นอน
เนื่องจากพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่านี่ความจริงแล้วเนี่ย
พี่หนุ่มกัญชัยบอกว่ามีภาพของคุณแตงโมวันที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ท
แล้วยังมีผ้าลูกไม้ผืนนี้ผูกอยู่ที่เอวอยู่หลายภาพ
ไม่ใช่แค่ภาพข่าวที่เห็นกันก่อนหน้านี้อยู่ภาพ หนึ่งนะฮะ
แต่อันนี้พอเป็นภาพนี้เนี่ยพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่า
มันดูได้ชัดเลยว่ามันเป็นผ้าคนละผืนกัน

สรุปง่ายคือผ้าของบังแจ๊กเป็นของปลอมพี่หนุ่มกัญชัยยืนยัน
ภาพพวกนี้ผมเป็นคนเอามาเอามาเอามาเปิดเอง
เนี่ยภาพเนี้ยของแตงโมเนี่ยหรือว่าภาพคลิปต่างนานา
ผมเอามาผมเป็นคนที่ส่งไปให้สื่อให้อะไรเองภาพเนี้ย
ผมจะบอกให้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมบอกเลยว่าผมก็มีบางส่วนที่ผมเก็บไว้แล้วยังไม่ได้ส่งให้ใคร
ผมก็จะมีเห็นของผมนะ อะผมให้ดูอย่างภาพนี้แล้วกัน
อันนี้แค่ตัวอย่างนะ จะได้สิ้นสงสัยกันไปว่า
สิ่งที่กำลังทำกันอยู่ทำให้สังคมเขาเวียนหัวกันหรือเปล่า
บางภาพนะบางภาพขอแค่บางภาพนะฮะ ภาพนี้นะขออนุญาตนะน้องแตงโม
ภาพนี้นะผมไม่เคยเปิดเลยนะ ภาพนี้ผมไม่เคยเปิดนะ
ผมขยายให้ดูแล้วกัน มันใช่เปล่า อืม เออ

พี่หนุ่มกัญชัยก็เลยยืนยันว่าผ้าของบังแจ๊กที่มีอยู่ไม่ใช่
ของปลอมทั้งนั้นแหละ ค่ะอะนี่ก็ว่ากันในเรื่องผ้านะคะ ครับ